ตอนแรกก็เหมือนจะเป็นอุบัติเหตุปกติ

ไปดูกันว่ามันไม่ใช่แบบไหนกันค่ะ

แต่มันแปลกไหมถ้าลองดูดี
เราเหมือนแต่คันนี้ล้มแต่อีกคันนึงอะ

นี่คือคนที่ล้มคือผู้หญิงเสื้อสีแดง

แล้วก็ไปเจอกับรถจักรยายนต์อีกคัน

ฝ่ายผู้หญิงที่ที่ผูกผมอะ

เขาก็ลงมาดูว่าเป็นอะไรไหมเกิดอะไรขึ้น

แล้วตัวเองก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์จะขี่หนีออกไปเลยก็งงค่ะว่าเกิดอะไรเป็นอะไร
เนี่ย อ้าว คือพอเห็นท่าทางแปลกก็เลยเดินมาคุยกันว่า
ตกลงเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไงแล้วก็เริ่มมี
ปากเสียงกันทะเลาะกันแล้วก็
ทะเลาะ ครับ ฟาดกันแล้วจ้ะ
ก็เลยงงว่าเอ๊ะตกลงมันยังไงกันแน่

ผู้โพสต์ระบุแคปชั่นเอาไว้บอกว่า

พอเขาลงไปช่วยคำพูดดีไม่มี
ขับรถชนก่อนเองน่ะช่วยไม่ได้มือไวด้วย
ใครรู้จักช่วยบอกเขาไปพบกันที่โรงพักหน่อยค่ะ

แค่ต้องการให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด

ขี่ออกมายังไม่ทันได้ชนกัน

มาป๊ะกันตรงสามแยกก็เลยเสียหลัก

พอเขาลงมาดูพลเมืองดีเดินมาดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า

คู่กรณีลงมาว่าเป็นอะไรคุณออกมาเนี่ย

ใส่กันเปิดศึกกันเฉยเลยจ้ะ

หลังจากที่คลิปนี้ถูกโพสต์ไม่กี่ชั่วโมง
คนก็เข้าชมไปกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ครั้งแล้ว

คดีจราจรเล็กน้อยโทษแค่ปรับ
กลับต้องมาพ่วงคดีวิวาททำร้ายร่างกาย
เข้าไปอีกกระทงเสียทั้งเวลา

ความผิดปกติทางจิตนิดหนึ่งหรือเปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับถึงแบบมี